สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมตามจุดต่างๆทั่วไทยคงต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนล่าง ดังนั้นสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบบ้างนะครับ
คืนนี้เรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยนะครับ
มีฝนนั้นก่อตัวในบริเวณเมืองไทยของเราหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ปัจจัยหลักตอนนี้เป็นร่องฝนนะครับที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทย
โดยมีห่อมฝนห่อมหนึ่งนะครับก่อตัวบริเวณอ่าวตังเกีย
ห่อมนี้เองเป็นห่อมที่มีการดูดเอาความชื้นดูดเอาเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆเข้ามา
รวมกันตรงนี้นะครับดังนั้นจึงทำให้มีลักษณะการเคลื่อนตัวของความชื้นเข้ามาในเมืองไทยของเรา
ในระยะนี้จุดที่เป็นแนวปะทะหลักก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคตะวันออกนะครับ
รวมไปถึงแนวภูเขาต่างก็จะมีการสะสมความชื้นและกลายเป็นฝนตกลงมาเยอะกว่าปกตินะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือใครจะเที่ยวภูเขาก็ต้องระวังส่วนทะเลคลื่นก็จะแรงด้วยนะครับ
นี่คือเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาจะสังเกตว่าเมื่อช่วงกลางวันฝนส่วนใหญ่นั้นไปอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนแต่ว่าช่วงเย็นก็ค่อยมีการแผ่กระจายตัวเข้ามาในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
นี่นะครับคือกระแสลมที่เกิดขึ้นณตอนนี้จะพบว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีหย่อมฝนที่สำคัญสำคัญอยู่สามหย่อมด้วยกัน
่อมแรกเมื่อสักครู่นี้ที่ได้พูดไปนะครับก็คือบริเวณอ่าวตังเกียร์นะครับ
ส่วนอีกสองหย่อมอยู่แถวบริเวณฟิลิปปินส์ซึ่งสองหย่อมนี้มีโอกาสพัฒนากลายเป็นพายุต่อไป
แม้ว่าจะกลายเป็นพายุแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ร่องฝนนั้นอยู่แถวบริเวณประเทศจีนอยู่
ดังนั้นแนวพายุที่จะเคลื่อนเข้าไปเนี่ยนะครับก็คือแถวบริเวณประเทศจีนส่วนใหญ่นะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์ฝนสามวัน คือวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ
ก็จะพบว่าถ้าหากเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ ฝนนั้นส่วนใหญ่ไปอยู่ในบริเวณฝั่งตะวันตก
แต่ว่าเมืองไทยของเราโชคดีมีภูเขากั้นไม่อยู่นะครับระหว่างไทยกับพม่า
ดังนั้นฝนส่วนใหญ่นั้นไปตกพม่าซะส่วนใหญ่นะครับ
จุดที่จะได้รับผลกระทบมากหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคเหนือนั้นก็เน้นบริเวณฝั่งที่ติดกับลาวนะครับ
ถ้าหากดูภาพภาพนี้ก็จะพบว่าช่วงที่มีฝนตกมาวันสองวันนี้
อากาศก็จะเย็นลงเย็นลงนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีที่หากใครอยู่บ้าน
ก็ได้นอนอยู่บ้านพร้อมกับอากาศเย็นนะครับ
ไม่ต้องเสี่ยงไปเจอกับสภาพอากาศที่แปรปวนในระยะนี้ด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ